พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน

มาแล้วสวัสดีครับ
วันศุกร์แบบนี้เราจะต้องมีความสุขวันศุกร์กับวันเสาร์

นี่ไงน่ารักมากเลยนะคะ
แล้วก็ใกล้ช่วงสงกรานแล้วด้วยนะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องการไปไหว้พระเสริมดวง
ที่ภาคเหนือกับอีสานมาแล้ว
วันนี้เราจะมาต่อกันอีกสองภาค
ก็คือภาคกลางและภาคใต้

อย่าลืมไปเสริมดวงเสริมสิริมงคลกันด้วยนะคะ

หมอไก่เราควรจะไปเสริมดวงกันที่ไหนยังไงดี

มีหลวงพ่อที่ใส่แว่นดำ

เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือที่หมู่บ้านที่ริมแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
เกิดโรคระบาดเป็นโรคตาแดง

เพราะว่าการแพทย์สมัยก่อนอาจจะยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่
จะเอาทองคำเปลวไปติดที่ดวงตาของหลวงพ่อ

พอหายจริงแล้วเนี่ยคนก็เลยแห่กันไปปิดทองที่ตาหลวงพ่อเต็มไปหมด
เกิดความไม่ค่อยสวยงามเพราะปิดแต่ตาจริง

เจ้าอาวาสก็เลยต้องหาทางออกว่าจะทำยังไงดี
จะบอกญาติโยมตรงอย่ามาปิดก็ไม่ได้
เดี๋ยววัดมีปัญหาก็เลยแบบเอาแว่นดำมาใส่ให้หลวงพ่อ
เขาก็เลยแบบว่าเป็นการถวายแว่นตาดำแทนการปิดทองตั้งแต่นั้นมาเลย

แล้วเรื่องที่เราไปขอแล้วจะสำเร็จนี่ควรจะไปขอเรื่องอะไรคะ

ขอให้ได้งานสมมุติอยากจะได้งานที่นี่มากไปสัมภาษณ์แล้ว
ยังไม่ตอบกลับมาเลยก็คือให้เราไปขอก็ได้นะคะ
หรือว่าขอให้งานสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรพวกนี้นะคะ

อย่างช่วงนี้น้องอาจจะแบบอะไรสอบเข้ามหาลัยอะไรพวกนี้ป่ะ
อาจจะแบบว่าไปไหว้ก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องสุขภาพการเดินทางก็ได้เช่นกัน
ย้ำนะอย่าลืมถ้าจะไปไหว้พระที่นี่พกแว่นตาดำไปด้วย

ก็คือหลวงพ่อท่านเนี่ยก็คือผู้ที่แบบเหมือนกับบรรลุแล้วอะ
ก็คือผู้ที่ไม่มีคู่แล้วท่านจะเอาคู่ที่ไหนมาให้คุณล่ะคะ

ขอเรื่องอื่นแทนแล้วกันการเงินการเรียนสุขภาพการเดินทางก็ว่ากันไป
แล้วไปบูชาท่านต้องพกแว่นดำไปจริงไหมคะ

ก็คือควรจะติดชื่อไว้ตรงขาแว่นหน่อยเป็นชื่อเรา
แล้วก็ต้องเอาแว่นไปสวมให้หลวงพ่อเลย

ก็คือเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาอย่างนี้เหมือนกัน

ใช่ค่ะเห็นเขาบอกว่าโอ้โหบางทีเลแบนยังมีนะ
เฮ้ยแบบว่ายี่ห้อแพงอะนะ

เหรอโอ้มีแล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ก็ลองไปดูกันละกันถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปจังหวัดสมุทรสาคร
หรือว่าอยู่แถวนั้นภาคกลางนะวัดโกรกกรากนะคะ
อีกที่หนึ่งภาคใต้ค่ะภาคใต้จะไปไหว้พระที่ไหน

แนะนำให้ไปพระธาตุเมืองคอน นครศรีธรรมราช

ให้ไปไหว้พระแอด พระแอดเหรอคะ
ฟังแล้วอาจจะดูแปลกพระแอกไม่ใช่พระเอก
แต่คือ อ่าพระแอดเนี่ยคือพระสังกระจายนั่นแหละนะคะ
แต่ว่าเขาสร้างถวายคุณยายแอดก็เลยตั้งชื่อว่าพระแอดค่ะ
ส่วนมากมาขอเรื่องอะไรกันคะ

อย่างบางคนเนี่ยโอ้นานไปยังไม่มีลูกสักทีอะไรอย่างนี้

พอขอเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมาแก้บน
โดยการที่เอารูปถ่ายของลูกตัวเองมาถวาย

ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบฝากเป็นลูกของท่าน
ซึ่งโอ้โหรูปถ่ายของเด็กที่นำมาถวายเยอะมาก

เรื่องสุขภาพเรื่องอื่นได้ไหมคะ

ก็คือเคล็ดลับเนี่ยให้เราขอพรก่อน
แล้วก็ให้เราเอาไม้ซึ่งไม้มันจะเป็นไม้เล็กขนาดเท่าศอก
แล้วก็ไปค้ำด้านหลังของพระแอด

ก็คือนำไม้ไปค้ำยันไว้ด้านหลังพระใช่ไหมคะ

ค่ะก็เป็น ขอพรกันไปขอพรว่าอะไรต่าง
แล้วก็เอาไม้ที่มีที่วัดไปค้ำไว้
เท่านี้เองเป็นวิธีการไปไหว้ขอพร
ค่ะที่ภาคใต้แล้วก็ภาคกลาง
รวมไปถึงอีสานเหนือครบสี่ภาคเรียบร้อยนะคะ

จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ด้วย
นี่คือหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจากจังหวัดภูเก็ต
ผู้โชคดีท่านแรกไปดูกันเลยนะคะ
คุณอนันต์ใช่ไหมคะ

เกิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพัน
ถามมาเรื่องการงานความรักและโชคลาภนะคะ

หามาครบเลย อ่านะคะ ครบเลยค่ะ
ตอนนี้ช่วงอายุ ยี่สิบหก ปี

ก็คือแบบต้องเหนื่อยกับเรื่องของการงานมาก
จะแบบมีอุปสรรคเข้ามาตลอดเวลา

แต่ว่าคือความสำเร็จมันอาจจะเกิดช้าหน่อย

แต่ว่าถ้าอดทนรับรองว่ามันสำเร็จแน่

ความรักเนี่ยคือเขาเป็นคนเกิดวันจันทร์ ครับ
ปกติคนที่เกิดวันจันทร์มีเสน่ห์อยู่แล้ว

คือปกติเนี่ยจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ

แต่ว่าดวงเขาเนี่ยโอ้โหจะได้คู่ดีเป็นคนที่อายุมากกว่า

แบบคือคบกันแล้วคือไม่ค่อยยืด

คือถ้าอายุใกล้กันคบได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิก

มีโอกาสที่แบบจะเป็นคู่ชีวิตจริง

ก็คือจะมีเหตุให้เสียไป
ก็คือถ้าสมมติว่าช่วงนี้แบบลงทุนหรือทำอะไร
เนี่ยแบบสมมุติมีโชคลาภเข้ามา
ก็อาจจะต้องหาเรื่องแบบไปทำบุญบ้างครับ

แบบนี้น่าจะดีกว่านะ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ
ที่สองเลยค่ะ ท่านที่สองคุณเบิร์ตนะคะคุณเบิร์ต

สิบเอ็ด ถามมาเรื่องการงานกับความรัก
คุณเบิร์ตเจไทย

เป็นสุดยอดแห่งความเหนื่อยมากนะคะ

เวลาจะติดต่องานอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แบบครั้งเดียวทีเดียวแล้วได้เลยนะ

บางทีแบบติดต่อครั้งเดียวอุ๊ยไม่ได้มันท้ออย่างนี้
ท้อไม่ได้ต้องอดทนทำต่อไป
มันถึงจะมันถึงจะสำเร็จ

ถ้าสมมุติตอนนี้ยังโสดอยู่เนี่ยต้องรอไปก่อน

คู่จะเป็นคนดีมีฐานะด้วย

แล้วก็เป็นคนขยันด้วยรักครอบครัว
แสดงว่าคุ้มค่าแก่การรอคอย

ถามมาเรื่องการเงินกับโชคลาภ

เป็นการเก็บมากกว่าการลงทุนดีกว่า

มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายแบบที่บางทีก็ไม่ได้คาดฝันนะคะ
เรื่องที่ต้องใช้จ่ายก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกสุขภาพ
ถ้าไม่สุขภาพเขาเองก็เป็นสุขภาพภายในครอบครัวเป็นผู้ใหญ่
อาจจะมีปัญหานะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ย
เขาเรียกว่ามีโอกาสได้ลาบจากการทำงานมากกว่า
เช่นอาจจะแบบมีลูกค้าลายใหญ่เข้ามาหรือมีงานเข้ามามากขึ้น

เรื่องแบบนี้นะคะสามผู้โชคดีที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ไป
เมื่อสักครู่นี้ก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง

ก็แม่ตามหานิยมแล้วก็ในเรื่องของการงานดีมาก
ต้องบูชาก่อนแบบก่อนทำงานทุกเช้าเลย

นี่ได้รับไปเลยนะครับพร้อมกับ พวงดอกไม้แล้วก็ขันเงินของเราด้วย

มันจะได้รู้ว่าวิธีบูชาพระจะต้องทำยังไง
เจอกัน แบบนี้ทุกครั้งทุกวันศุกร์มาดูดวงดูดวง